สามสิบล้านกาญจนบุรีระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูน
คดีถึงชั้นศาลอยู่หลายคดี เยอะเหลือเกิน
วันนี้เป็นคดีที่สารท่านนัดนะครับเพื่อจะไต่สวนคู่ความทั้งสองฝ่าย
ก็จะบอกว่าจะรับฟ้องหรือไม่รับฟ้อง
เป็นคดีอาญาที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนเอาไว้
รางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านเนี่ยห้าใบเนี่ย
หลังจากที่ตำรวจไม่ฟ้อง แล้วก็มาฟ้องเองนะครับ
ก็ปรากฏว่าวันนี้พูดคุยกันยาวนานครับ
จนถึงค่ำอะนะแต่ก็ยังไม่จบใช่ไหม
ยังไม่จบค่ะเพราะว่าก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ทางทนายสิทธาเองเนี่ยนะคะเขาก็มีการเตรียมตัวทั้งคู่แหละนะ
วันนี้ที่ไปศาลเนี่ยนะคะทนายสิทธาไปเอง
หมวดจรูนไม่ได้ไปส่งลูกสาวสองคนมาแทน
ส่วนครูปรีชาเนี่ยไปด้วยตัวเองก็บอกสีหน้าค่อนข้างยิ้มแย้ม
ไม่เครียดไม่อะไรเลยนะคะซึ่งสำหรับเรื่องนี้
หลายคนก็รอลุ้นกันว่าตกลงแล้วสารจะรับไม่รับ
ปรากฏว่าสารปิดห้องไต่สวนนัดคุยกันเองส่วนตัว

แต่กรณีที่ครูปรีชาฟ้องแพ่งของทนายสิทธาหรือว่าทนายตั้มเนี่ย

วันนี้ทนายเข้าไปทนายตั้มเข้าไปสองคดีไปสองกรณีนะ
เอากรณีแรกก่อนนะครับที่ทนายตั้มไปเนี่ยอันนี้สารท่านนัด
เพราะว่าถูกครูปรีชาฟ้องเอาไว้เรื่องละเมิดศาล

ถงหลักฐานไปเผยแพร่หลักฐานทางคดี
ก็คลิปเสียงที่หลุดกันมาที่ก่อนหน้านี้เรานำเสนอไป
แล้วก็เราฟังกันทั้งเรื่องของอะไรนะกลับชาติมาเกิดใช่ไหม

หลายคลิปฮะมันก็ต่อต่อกันไปเราก็นำจากที่เขาเผยแพร่กัน

ใช่ค่ะซึ่งทนายสิทธาเองก็บอกนะคะว่าสองเรื่องวันนี้เนี่ย
เรื่องแรกคือที่ครูปรีชายื่นคำร้องว่าทนายสิทธาละเมิดอำนาจศาลในคดีแพ่ง
ส่วนอีกคดีคือคดีที่ครูปรีชาฟ้องคดีอาญาหมวดจรูนข้อหายักยอกทรัพย์หรือรับของโจร
ทนายสิทธาบอกเตรียมมาซักค้านเต็มที่เลยค่ะ
แต่ก็คิดว่าศาลคงไม่สามารถพิจารณาเสร็จในวันเดียวหรอก

ส่วนครูปรีชาอย่างที่บอกไปนะคะมาพร้อมทนายความเหมือนกัน

บอกแค่ว่าเดี๋ยวเสร็จจากขึ้นศาลแล้วจะชี้แจงรายละเอียดอีกครั้ง
แต่ว่าสีหน้าเนี่ยคุณผู้ชมดู
ไม่ได้เป็นกังวลไม่ได้เครียด
ก็ยิ้มนิดนะคะแต่ก็มีการหอบเอกสารปึกใหญ่มาพร้อมทนายนะ
ปึกใหญ่ทั้งคู่เลยทนายสิทธาเองก็หอบเอกสารลังใหญ่มาเหมือนกัน
เนี่ยยังยิ้มแย้มอยู่บอกสั้นบอกเดี๋ยวรอเสร็จก่อน

ส่วนข้างครูปีชานี่ก็ทนายวรยุทธ์

ก็หอบแฟ้มาเลยปึกเบอร์เลอร์เหมือนกัน
ก็บอกว่าวันนี้จะมีแค่ครูปรีชาเท่านั้นที่ให้การในชั้นศาล
แล้วก็จะแถลงต่อสารด้วยว่ามีพยานอะไรบ้างที่จะนำสืบ
ถ้ามีเวลาก็จะให้พยานคนอื่นที่พร้อมอยู่แล้วให้การด้วย
เพราะว่าวันนี้เจ๊บ้าบินกับเจ๊พัดมาให้กำลังใจด้วย

เบื้องต้นเขาบอกว่าเอาพยานมาทั้งหมดประมาณยี่สิบปากนะคะที่จะแถลงต่อศาลค่ะ อืม
ทีนี้แหมมีคนตาดีไง
เห็นว่านางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือว่าเจ๊บ้าบินแม่ค้าลอตเตอรี่
เขาเดินทางมาถึงเข้าไปด้านในชั้นศาลทันที
ไม่พูดอะไรกับผู้สื่อข่าวเลยแต่ว่าส่งสัญลักษณ์ให้
รวมถึงนางสาวพัชริดาพรมตาหรือว่าเจ๊พัด
ก็เป็นแม่ค้าลอตเตอรี่อีกคนที่มาที่ศาลแล้วเหมือนกัน
ก็สังเกตเห็นพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่หลายคนเดินทางมาให้กำลังใจพยานฝั่งครูปรีชา
เจ๊พัดกับเจ๊บ้าบินก็เป็นพยานของครูปรีชาด้วยนะครับ
เจ๊พัดนี่เป็นผู้ที่มีเลข
ครูปีชาบอกว่าหาอยู่

ครูปีชาเนี่ยฝากเจ๊บ้าบินหาเลข
แล้วก็เจ๊บ้าบินก็ไม่มีหรอกแต่ว่าเจ๊พัดมี

อ๋อ no comment โอเคโอ เค No comment no No comment. อันนี้ หรือว่าอะไรอะเจ๊ นิดไม่ได้เหรอ No.

ลงมาจากชั้นศาลแล้วก็เปิดเผยเลยบอกว่า
สารพิจารณาไต่สวนคำร้องสรุปแล้วนะคะว่า
ทนายสิทธาไม่มีความผิดฐานละเมิดอำนาจศาล
เพราะยังไม่ได้วางข้อกำหนดเรื่องนี้ไว้

ครั้งต่อไปต้องระมัดระวังในการเผยแพร่ข้อมูล

อย่าเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับคดีความ
เป็นการชี้นำสังคมแบบนี้อีกค่ะ
คดีแรกก็คือคดีที่เกี่ยวกับคดีแพ่ง
คดีแพ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการ

ซึ่งศาลท่านก็ เห็นว่า
ที่ผ่านมายังไม่ได้มีการวางข้อกำหนดนะครับ
ก็จึง วางข้อกำหนดในวันนี้
แล้วก็สั่งคู่ความทั้งสองฝ่าย นะครับ
ว่าไม่ควรที่จะนำข้อมูลที่ ได้ไปจากศาลเนี่ย
ในระหว่างที่ยังไม่ได้มีการพิจารณาพิพากษาคดี

ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ เป็นการควบคุมให้
การพิจารณาคดีของศาลเนี่ยอยู่ในความสงบและเรียบร้อยนะครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ยโดยข้อกำหนดหรือโดยคำพิพากษาเดิมๆที่ผ่านมาเนี่ย
ถ้ายังไม่มีข้อกำหนดเราก็ยังไม่ถือมีความผิด
แต่การที่ยื่นคำร้องเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นการให้ศาลเรียกมาตักเตือน
ให้เกิดความเหมาะสมเพราะจดจะได้เป็นแบบอย่างให้กับสังคมได้ทราบว่า
การพิจารณาในศาลเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะ ดำเนินการใดๆตามใจชอบแล้วอาจจะเกิดความเสียหายได้เนี่ย
คุณอัจฉริยะก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคู่ความ
แต่มีการเกี่ยวข้องนำข้อมูลไปเผยแพร่
ซึ่งศาลก็จะเรียกมาสอบถาม เหมือนกัน แต่ว่าเมื่อสอบถามแล้ว ศาลจะเห็นสมควรยังไงก็จะพิจารณาสั่งในวันในวันนั้นนะครับ
ซึ่งก็นัดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด มิถุนา ส่วนคดีที่สองซึ่งขณะนี้ยังไม่เสร็จก็คือคดีของการไต่สวน
มูลฟ้องคดีอาญาที่ครูปรีชามีการฟ้องหมวดจรูญ ในข้อหารักทรัพย์หรือหรือยักยอกนะฮะ
วันนี้น่าจะมีการไต่สวนปากแรกนะครับก็
ผมซึ่งเป็นส่วนที่ดูแลเฉพาะในคดีแพ่งแทนทนายสุพัฒน์ ก็ก็เสร็จ
เพราะฉะนั้นในส่วนที่คนที่ไม่เกี่ยวข้องในคดีอาญาท่านก็จะให้ออก
อันนี้คือช่วงสายนะก็รู้ผลแล้วเรื่องละ ม่งละเมิด อะไรพวก นี้นะครับ อีกหนึ่งชิ้นครับยังไม่แน่ใจว่า
ส่วนคดีหลักในวันนี้ที่ทุกคนจับตานะครับ
วันนี้ศาลท่านก็ต่อเลยนะครับ
ไต่สวนมูลฟ้องคดีที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนข้อหายักยอกทรัพย์

ซึ่งสารอนุญาตให้แค่ทนายความของทั้งสองฝ่าย
ก็คือฝ่ายครูปรีชากับฝ่ายหมวดจรูน
แล้วก็โจทย์โจทย์ผู้ฟ้องก็คือครูปรีชาเข้าไปในห้องพิจารณาคดีเท่านั้น
ก็ตั้งแต่สายก็ยาวจนเที่ยงนะครับท่านผู้ชมครับ
ปรากฏว่าทุกฝ่ายก็ออกมาทานอาหารกลางวัน
สารท่านนัดอีกครั้งหนึ่งตอนบ่ายก็คือบ่ายโมงครึ่ง
ช่วงเวลานี้ช่วงพักกลางวันเนี่ยนะฮะเพราะว่ายังไม่เสร็จนะครับ
มาทานข้าวกลางวันกันทนายสิทธาทนายตั้มก็เปิดเผยบอกว่า
การละเมิดศาลก็สรุปแล้วตัวเองก็ไม่ผิดสารท่านก็ตักเตือน
ก็อย่างที่เราทราบข้อมูลไปแล้วส่วนการไต่สวนมูลฟ้องคดีอาญา
ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนยักยอกทรัพย์รับของโจร
นายตั้มบอกว่าพบพิรุษของหลักฐานบางอย่าง
ที่ฝั่งครูปรีชาแส ดงต่อศาล ในวันนี้มีพยานหลักฐานบางชิ้น โอเคนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปทานข้าวแล้วเดี๋ยวบ่ายโมง
ที่สงสัยว่าเป็นหลักฐานเท็จก็เลยซักค้านไปเดี๋ยวจะต่อกันช่วงบ่ายนะครับ
ครูปีชาก็ ออกไปทานข้าวเช่นกันแต่ไม่ได้เปิดเผยอะไรนะครับ
นักข่าวก็เอ๊ะหลักฐานอะไรที่ทนายตั้มบอกว่าจะเป็นหลักฐานเท็จเนี่ยนะ
วิเคราะห์กันแบบ ยังไม่ทันวิเคราะห์เสร็จทนายตั้มกลับมาพอดี
จะต้องมาขึ้นศาลอีกรอบหนึ่ง นะฮะก็เลยถามทนายตั้มก็เลยบอกว่า ใช่ค่ะ
หลักฐานเป็นเรื่องของภาพถ่ายทางไลน์ คือมันมีภาพถ่ายทางแอปพลิเคชันไลน์
ครูปีชาเขาบอกว่าเนี่ยเขาคุยกับแม่ค้าฝากหาลงหาเลขอะไรพวกนี้
แต่มันมีแต่ข้อความไม่มีวันที่ นี่แหละ
เนี่ยเขาก็เลย แย้งไปว่าเออ วันที่เท่าไหร่อะ
ฝากหาหวยเนี่ยเลขนี้ฝากหาก่อนหวยออกหรือหลังหวยออกมันต้องมีวันที่
จริงไลน์ถ้าไล่ย้อนขึ้นไปเนี่ยมันก็จะขึ้นให้ดูได้นะคะเช็คได้ว่าคุยกันวันไหน
แต่ทีนี้เขาครอปมาแค่ตอนที่คุยกันแต่ไม่ได้ครอปว่ามันวันไหนไง
ก็ไม่รู้ว่าครบไม่หมดหรือว่ามันไม่มีหรืออะไรยังไงไม่รู้ไง
ทนายตั้มเขาเลยสงสัยไงเดี๋ยวฟังดูนะครับ

ซึ่งผมคิดว่าเป็นการสร้างขึ้นมาใหม่
ก็เลยจะขอเอาโทรศัพท์ของเขามาเปรียบเทียบดูว่า
ตรงกันหรือเปล่าถ้าเกิดตรงโอเคของแท้
แต่ถ้าเกิดไม่มีแล้วมีการไปทำเป็นแชทคุยทีหลัง
ก็เท่ากับว่าเป็นการนำพยานหลักฐานเท็จเข้าสู่ศาล
ก็ทนายความ โดนข้อหาละเมิดอำนาจศาลก่อน

ช่วงวันที่เท่าไหร่ในการที่มีข้อความนี้ค่ะ
ช่วงพฤศจิกายน ซึ่งคิดว่าไม่น่าจะเป็นของแท้
ตรวจสอบอันอื่นมันมีวันที่ขึ้นมาให้มีวันที่หนึ่งพฤศจิกาวันที่เท่านั้นเท่านี้
แต่อันนี้แค่อันเดียวมันไม่มีวันที่ก็เลยสงสัย
แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีวันที่มันเป็นทำขึ้นมาใหม่ได้ไหมล่ะ
ถ้าทำขึ้นมาใหม่ นะแล้วมาอ้างกับศาลว่าเป็นวันที่
สมมุติวันที่สองพฤศจิกาอย่างเงี้ย ก็เท่ากับว่าร่วมกันสร้างพยานหลักฐานเท็จ
เท็จไม่เท็จหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ขอตรวจสอบไว้ก่อน
เพราะว่าในนั้นไม่มีวันที่นะถ้าเกิดว่าเอามาดู
มันไม่ใช่วันที่ตรงกับที่เบิกความไปก็เตรียมตัวกันให้ดี
ถ้าเขาโทรศัพท์มาพิสูจน์ได้เลยแต่กลัวว่าโทรศัพท์หาย
ถือโทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่อันนี้เราไม่รู้
แต่ก็เป็นเหตุให้สารสงสัยแล้วแหละถ้าเกิดไม่มีโทรศัพท์มายืนยันได้
ถ้าบริสุทธิ์ใจคุณก็โทรศัพท์มาเอาให้มาดูสิอ๋อตรงวันที่กัน
แสดงว่าผมคิดผิดไปเองนะแต่ถ้าไม่มีมายืนยัน
แล้วคู่ความอีกคนนึงที่คุยไลน์ก็ไม่มีมายืนยัน

คือลอตเตอรี่เจ้าปัญหาเนี่ยหนึ่งพฤศจิกายน
ใบ สามสิบล้านนะครับ ห้าใบ

นักข่าวก็เจอทนายความครูปรีชาพอดีก่อนจะเข้าสารช่วงบ่ายนะครับ
ทนายความครูปรีชาบอกว่ามันไม่ใช่หลักฐานเท็จนะ เป็นข้อความจากไลน์จริง
เดี๋ยวจะชัดเจนขึ้นนะเดี๋ยวจะต้องเอาโทรศัพท์มาให้สารตรวจสอบเลย
อ๋อ หลักฐานเท็จหรือเปล่าข้อความในแชทอะครับ อ๋อไม่มีเท็จแล้วครับ
เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยพอดีทางเราปริ้นต์ทางไลน์ไปนะฮะแล้วก็
โทรศัพท์ออกมาให้หมดเพราะว่าป้องกันการอัดเสียง
หรืออะไรต่างเราก็เลยไม่ได้แสดงตรงนี้
แต่ว่ายังไงทีท่านก็บอกว่าเดี๋ยวตอนบ่ายเอามาแสดงใหม่
เราพิมพ์มาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเข้าไปแสดงใช่ครับ

ใช่ใช่ อ๋อใช่ฮะใช่ใช่เป็นหลักฐาน
กับพยานฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมันรายละเอียดนี้คดีเดี๋ยว
ปลาเป็นของเดิมแหละฮะของเดิมแต่ชัดเจนขึ้น
ก็ในก่อนช่วงในช่วงระยะเวลาเกิดเหตุนั่นแหละฮะ
นะครับ ประมาณนั้นฮะ

ก็เราสืบทั้งหมดเลย
เราทั้งสืบทั้งก่อนแล้วก็ก่อนกระทำความผิด

ใจขนาดไหนคะกับหลักฐานใหม่ที่เรานำมาแสดงวันนี้

พยานเอกสารพยานวัตถุ
นิติวิทยาอะไรต่างที่เราจะนำมาเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าเราต้องนำมาเสนอให้ศาลแค่นั้นเอง
บางที การที่มีคำสั่งฟ้องหรืออะไรต่างนี่นะฮะ

เราเชื่อว่าพยานหลักฐานที่เขากระทำเนี่ยมันไม่ชอบ
เนื่องจากว่าอาจจะขาดตกบกพร่องในรายละเอียดไป

ผมไม่รู้ว่าเขามีหรือเปล่าแต่ว่าการที่เขาสั่งไม่ฟ้องเนี่ย
ผมเชื่อว่าเป็นการรับฟังข้อเท็จจริงที่ยังไม่ครบถ้วน

นำพยานหลักฐานมาเสนอสารให้ครบถ้วนแค่นั้นเอง
หลังจากกินข้าวกันอิ่มให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวแล้ว
ทั้งหมดก็ขึ้นไปที่ห้องพิจารณาคดี
เพื่อไต่สวนมูลฟ้องกันต่อค่ะ
พิจารณากันนานนะคะใช้เวลาถึงเกือบหกโมงเย็นเลย

ครูปรีชากับทนายความก็ออกมา

เพราะว่าคนที่อนุญาตให้เข้าไปได้เนี่ยมีอยู่ไม่กี่คนเอง

ผู้สื่อข่าวก็จ่อไมค์รุมถามกันเลยค่ะ
ครูปรีชากับทนายความบอกนะคะว่า
หลังจากนี้สารได้มีข้อกำหนดชัดเจนแล้ว
การจะให้ข้อมูลที่เกี่ยวกับคดีความมากไปกว่านี้

พูดมาเป็นแค่แบบเรียกน้ำย่อยน้ำจิ้มแค่นี้เอง
ซึ่งวันนี้มีแค่ครูปรีชาคนเดียวค่ะ

แม้แต่เจ๊บ้าบินที่พามาด้วยก็ยังไม่ได้ให้การนะคะ

ครูปรีชาจะต้องมาขึ้นให้การอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนประเด็นเรื่องข้อสงสัยในหลักฐานของฝ่ายตรงข้ามนะคะ

ครูปรีชาเองมั่นใจในพยานหลักฐาน

มั่นใจเหมือนเดิมว่าลอตเตอรี่เป็นของตัวเอง

ทีนี้ผู้สื่อข่าวเขาก็แซวหลังจากที่เมื่อวานก่อนมา
ขึ้นศาลใช่ไหมคะมีภาพออกมาไงร้องคาราโอเกะอยู่กับทนาย

ใช่ร้องคาราโอเกะกันสนุกสนานแสดงให้เห็นว่าไม่ได้เครียดอะไร
ผู้สื่อข่าวก็เลยแห่ไปหน่อยบอกว่าวันนี้จะร้องเพลงอะไรไหม

เดิมทีท่านยังไม่ได้วางข้อกำหนดแต่วันนี้ท่านวางข้อกำหนดแล้ว
ต่อไปใครกระทำเผยแพร่ละเมิดอำนาจศาลหรืออะไรต่าง
ท่านก็กำชับว่าท่านจะเอาแบบ ศาลท่านก็จะพิจารณาอย่างเคร่งครัด
วันนี้การเบิกความเป็นที่น่าพอใจไหมครับข้อมูลที่เราให้ต่อศาลไป อ๋อเราก็ก็ต้อง
เราตอบในส่วนของรูปคดีไม่ได้นะฮะเพราะเดี๋ยวท่านก็ค่อนข้างที่จะเคร่งครัด
ประเด็นที่ฝั่งตรงข้ามเขาสงสัยเราสามารถตอบข้อสักค้านนี้ได้ไหม
ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับคือในรูปคดีเราเราพูดไม่ได้ไงเพราะว่าท่านวางข้อกำหนดแล้วไง นะครับ
เราก็พูดได้แต่ในส่วนว่าเราก็มีพยานพร้อมอะไรอย่างนี้ที่จะนำสืบ
นัดต่อไปก็คือวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายน
โมงนะครับ อ่าใช่ครับ รวมถึงคนอื่นๆด้วยใช่ไหม
เนื่องจากว่าเรามีพยานหลายปาก เราก็ขอท่านว่าสักสามนัด ก็น่าจะเพียงพอนะครับ
ก็คงน่าจะเสร็จกันประมาณสักกันยา
ความรู้สึกครับก็ได้เอาความจริงนำความจริง
สิ่งที่เป็นความจริงของเราเนี่ย สู่ศาลให้ท่านได้พิจารณา
ก็เป็นสิ่งที่ดีใจแล้วก็รอวันนี้มานานครับ

เรา นำความจริงของเราเข้าสู่กระบวนการศาล

ครับ คิดว่าวันนี้เราทำเต็มที่แล้วแหละครับ
หรือว่ายังมีอะไรที่เรารู้สึกว่ายังขาดตกบกพร่องอยู่ต้อง
ต้องไปเตรียมพร้อมมาใหม่เพิ่มเติมไหมครับ

ในรูปคดีไม่มีการเตรียมพร้อมอะไรพวกนั้นครับเพราะว่า
เพราะว่าณเวลาวันนี้ก็ยังสืบไม่เสร็จ

เชื่อมั่นครับในพยานหลักฐานและความจริงนะครับ
แต่เน้นย้ำไว้หลายครั้งแล้วครับความจริงคือความจริงครับ

ได้นำสิ่งที่เป็นความจริงสู่กระบวนการ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวนี้จะได้ไปร้องเพลงต่อ ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะได้ไปร้องเพลงต่อ ไปร้องเพลงต่อ ไปร้องเพลงต่อเอ๊ะช่วงนี้ติดคาราโอเกะนะคะเนี่ย เอาเป็นว่าการไต่สวนยังไม่เสร็จ
ยังค่ะ ต่ออีกที ยี่สิบเก้า มิถุนายน ใช่ค่ะ คล้อยหลังครูปรีชาไม่นาน ทนายสิทธาหรือว่าทนายตั้มก็เดินออกจากศาลตาม
กันมาเลย บอกเหมือนกันว่าวันนี้ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว พยานหลักฐานที่อีกฝ่ายมีเนี่ยไม่มีอะไรใหม่เลย หรือถึงขั้นจะมาเซอร์ไพรส์ได้ในทางครับ

เป็นประโยชน์ส่วนตัวให้ลุงจรูนมากกว่าซะอีก
โดยเฉพาะประเด็นที่สงสัยในเรื่องหลักฐานข้อความทางไลน์
สุดท้ายแล้วทนายบอกว่าเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาให้สารตรวจด้วยใช่ไหมคะ
นายตั้มออกมาบอกว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาให้ศาลดูค่ะ
แต่เป็นการปริ้นต์ภาพถ่ายทางไลน์มาใหม่ที่มีวันที่ด้วย
เขาก็สงสัยว่าไหนบอกจะเอาโทรศัพท์มาแล้วทำไมไม่เอาโทรศัพท์มาเลื่อนให้ศาลดูไปเลยล่ะง่ายดี

อย่างที่บอกว่าศาลก็จะต้องไต่สวนเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
โดยทนายตั้มเองก็บอกว่า

อยากให้จบเร็วที่สุดเพราะไม่อยากให้ยืดเยื้อ
อีกฝ่ายตอนแรกขอเลื่อนไปเป็นเดือนกันยายนด้วยนะ

ให้เลื่อนไปกัญญาทนายตั้มบอกขอเถอะ

เพราะถ้าบอกว่าเป็นเรื่องจริงเป็นของจริงเป็นคนจริง

กรณีคดีที่ทนายตั้มแล้วก็หมวดจรูนยื่นฟ้องคดีอาญาครูปรีชา
เจ๊บ้าบินแล้วก็เจ๊พัดฐานเบิกความเท็จ

สารจะนัดไต่สวนมูลฟ้องวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่จะถึงนี้

พร้อมมากกลัวแค่อย่างเดียวเท่านั้นแหละ
กลัวอีกฝ่ายเลื่อนนัดค่ะ

ก็เขาไม่ได้เอาโทรศัพท์มายื่นให้ดูนะครับ

ก็เป็นประโยชน์ ขึ้นกว่าเดิม

ก็ไม่เคยเห็นนะครับ แต่ว่าเขาเอามาเนี่ย

กับรูปคดีนะครับไม่ใช่เป็นประโยชน์กับเรา

นะครับ เกิน เกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งนั้นเขาตอบได้ไหมครับ หรือว่ามี
ก็ถามคำถามผมก็ถาม
คำตอบที่เขาจะต้องตอบอยู่แล้วแหละนะ

ติดใจเป็นพิเศษไหมครับในการนำสืบวันนี้ครับ คือ

ไม่ให้มีการชี้นำนะครับ

ก็เลยยังไม่ขอออกความเห็น

ถ้าอยากให้เสร็จเร็วก็เอาเดือนมิถุนาหาวันว่างนะครับ
ผมก็ว่างให้เสมอเลยสำหรับคดีนี้
นะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นที่สนใจของประชาชน

บอกว่าจะร้องเพลงต้องมีสักวัน
เอาเอาเอาให้มีความสุขที่สุด ก่อนเรามี

ถูกขอให้ถอดออกจากการเป็นทนายความของหมวดจรูน
ใช่ค่ะก็คือตอนที่ปิดห้องพิจารณากัน

กลับตอบกลับครูปรีชาบอกว่าคุณไปยุ่งอะไรกับเขา คนที่จะมีสิทธิ์ถอดทนายได้ก็คือตัวหมวดจรูญคุณไม่มีสิทธิ์ เพราะเขาเป็นทนายของ
วดจรูน ถูกเขาก็เลยทนายตั้มก็แฮชแท็กบอกเอ๊ะสงสัยจะกลัวเขามากหรือเปล่าทำไมต้องให้ถอดออก อันนี้ทนายตั้มเขาโพสต์นะทนายตั้มเขาโพสต์นะ ใช่ค่ะก็เหน็บตามสไตล์นั่นแหละ
ทีนี้ยังมีอีกประเด็นนึงที่หลายคนสงสัยว่า
นี้แล้วเรื่องของหน้าที่อาชีพการงานครูปรีชาเป็นยังไง
เพราะว่านายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมเนี่ย
เขาเคยไปร้องเรียนต่อกระทรวงศึกษาธิการแล้วบอกว่า
คดีใหญ่คดีอาญาแบบนี้เนี่ยพักราชการครูปรีชาไว้ก่อนได้ไหม
คดีความยังอยู่ในชั้นศาลอยู่เลยครับ
ถามครูปรีชาเรื่องนี้ครูปีชาบอกโอ๊ยไม่มี
อืม อ่า

เพราะว่าวันนี้สารท่านนัดอีกครั้งหนึ่งยี่สิบเก้ามิถุนายน

ใช่ค่ะส่วนคดีที่หมวดจรูนฟ้องเนี่ย

ก็ไหนก็ไหนไปกาญจนบุรีทั้งทีนะครับ
กำเนิดของหวยสามสิบล้านเจ้าปัญหา

ครูปรีชาก็บอกว่ามาเอาจากแม่ค้าที่นี่
ซื้อที่นี่ตกที่นี่หายที่นี่เก็บที่นี่
แล้วก็ฝั่งหมวดจรูนก็บอกว่าก็มาซื้อเหมือนกัน

วันนั้นก็มาคนเดียวซะด้วยนะครับ
วันนี้ปรากฏว่าแผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาล

เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าจะไปรับลอตเตอรี่
ธนาคารมาขายอีกสักวันสองวัน

เพราะว่าจะไปขายดีอีกทีก็ช่วงใกล้หวยออกนะครับ

ข่าวเขอเรื่องหวยเนี่ยวันนี้ขึ้นศาลกันซะด้วย
พ่อค้าบอกว่าก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะ
เพราะว่าเริ่มเบื่อข่าวนี้แล้ว
คือติดตามจนเหนื่อยคือตามกันจนล้าแล้วอะ
อยากให้จบเร็วแล้วส่วนตัวก็ไม่ได้เชียร์ใครเป็นพิเศษด้วย
เพราะความจริงคนที่รู้อยู่แก่ใจว่าสลากเป็นของใคร
ก็มีเพียงแค่สองคนเท่านั้นคือครูปรีชากับหมวดจรูน
ไม่รู้ใครเป็นใคร ทั้งๆที่บางทีมันก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละเราก็ยังเบื่อเลย ติดตามมั่งไม่ติดตามมั่ง ไม่เชียร์ใครทั้งนั้น ไม่เชียร์ใครเพราะเราไม่รู้จริงๆอะนะ ถ้าเราเราไม่รู้เลยแล้วจะไปเชียร์ใครถูกมันเรื่องจริงมันเป็นยังไงอะไรเท็จมันเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ

ปล่อยให้มันเป็นตามหลักฐานมันดีกว่า

คงก็จะตามหลักฐานเนี่ยได้ดูดูข่าวอะ

เห็นจะเห็นบอกว่าจับมือแล้วก็ไม่ไม่จับมือกันอะ
ก็คงจะสู้ตามหลักฐานกันนะ
อืมคือเมื่อเช้าก็มีข่าวไง ค่ะ
นายตั้มเขาบอกว่าครูปรีชามาขอจับมือ
แต่ว่าทนายตั้มไม่จับ ไม่ได้จับด้วย

ใช่กลัวเอกสารตกเดี๋ยวหลักฐานหายนะฮะ

ก็ทำให้การค้าการขายในตลาดก็ดีขึ้นไปด้วย

มาซื้อหวย อ่าก็ นึกว่ามาถ่ายรูป

ตอนนี้ก็ดังอยู่แล้วตลาดนี้นะครับ
ส่วนเจ๊เกียวนะครับเจ๊เกียวก็เป็นหนึ่งในทีมของครูปรีชานะครับ
ก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเราทางโทรศัพท์
บอกว่าวันนี้เจ๊เกียวไปขายนู่นฮะที่วัดใต้
หรือว่าวัดชัยชุมพลชนะสงคราม
ช่วงบ่ายก็ไม่ได้ขายเก็บแผงกลับบ้านนะครับ
ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมในวันนี้นะครับ
ที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
วันนี้ก็มีชาวบ้านมาให้กำลังใจหมวดจรูนกับทนายสิทธาด้วยนะครับ
ก็บอกว่าเดินทางมาจากสมุทรสาครเลยนะ
สมุทรสาครนี่บ้านของทนายตั้มเขานี่ทนายสิทธานะครับ
มาให้กำลังใจเพราะว่าสงสารหมวดจรูน
ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วไม่ได้ใช้เงิน
อยากให้ครูปรีชายอมรับความจริง
แม้ทางฝั่งหมวดจรูนจะบอกว่าไม่มีพยานเหมือนกับฝ่ายครูปรีชา

ก็เลยอยากจะมาให้กำลังใจกันเนี่ยนะ
อ่า สามสิบล้านนะ
แม่เงินเยอะปัญหาก็แยะตามมา
ถ้าเราถูกหวยสามสิบล้านเราจะทำอะไร

ถูกอะไรคิดนานใช้หนี้ก่อนแล้วกันนะ

ถูกหวยสามสิบล้านสามสิบล้านจะเอาไปทำอะไร